ร้องได้ให้ล้าน

ตอนนี้คุณไม้รับแล้วหนึ่งหมื่นบาท

เอาละครับเพลงนี้
หลวงปู่ทวดเหยียบใจนะครับ
เป็นศิลปินคุณโรมศรีธรรมราชจริงด้วยนะฮะ
เป็นเพลงดังในการกลับมา

แล้วก็ได้ประสบโชคมีลาบเป็นคนแต่งเนื้อให้
แม่คิดได้ยังไงนะหลวงปู่ทวดเหยียบใจนะ
ไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่านักร้องต้นฉบับเนี่ยเป็นท่านนี้
คิดว่าเป็นคุณพี่เอกชัยอยู่ตลอดเลย

จนคุณไม้เนี่ยมาเฉลยแล้วก็คุณป่านำข้อมูลดีมาบอกแบบนี้ก็นะเป็นที่ทราบกันแล้วนะคะ
ตอนนี้โอ้ยเก๋มากเลยนะคะ
ก็ไม่มีใครสามารถที่จะมาหยุดยั้งฉุดคุณไม้ไว้ได้นะครับ
ไปด้วยความมั่นใจในเรื่องของข้อมูลในเรื่องของการร้อง
นี่คนแบบนี้นี่ครับที่อาจจะหยิบเงินล้านจากรายการของเราไปได้
ตอนนี้มาถึงเพลงที่สี่กันแล้ว
เพลงที่สี่นี้นะครับมูลค่าสองหมื่นบาทแล้ว

เพลง

ถ้าฟังอินโทรเพลงแล้วมั่นใจว่าร้องได้

เต็มที่กันเลยนะครับคุณไม้พร้อมไหมครับ

ทั้งหกท่านข้างล่างพร้อมนะครับฟังให้ดีนะครับ
อินโทรเพลงที่สี่นะครับ
เพลง มาครับ
นักเสียบนอกจากจะร้องเพลงแล้ว

ผมบอกเลยไงว่าเพลงไหนผมได้ผมเสียบทุกเพลง

ที่คุณกดเสียบก็คุณก็ไม่ได้ทุกเพลงเลย

แต่ว่าแต่ว่าคุณก็มีความพยายามที่จะเสียบนะฮะ
ยิ่งกดดันคุณไม้เนี่ยแกยิ่งนิ่ง
เอาละครับคุณไม้ครับตอบผมมาครับ
ฟังเพลงไปแล้วนะครับ
จะเล่นหรือจะหยุดครับ
เล่นครับ เล่นครับ

ในเพลงที่สี่นะครับมูลค่าสองหมื่นบาทแล้ว
ตอนนี้ตัวช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์ครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ผ่านมาสี่ข้อยังไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลย

ถ้าคุณไม้ร้องผิดนะครับ
คุณสรพงศ์จะขึ้นมาย่ำยีหัวใจคุณไม้ทันที
แต่ว่าเรื่องมันก็ไม่จบแต่เพียงเท่านั้นเขาขึ้นมาย่ำยีคุณแล้วถ้าเขาร้องผิดเขากลับ
ไปย่ำต๊อกอยู่ที่บ้านเลยนะ แล้วคุณไม้ก็ได้กลับมาเล่นอีกหนึ่งรอบ ผมยอมเสียบผมยอมหล่น
นี่แหละค่ะคุณคือสีสันของวงการวิทยุและโทรทัศน์ค่ะคุณ

เตรียมตัวเล่นเกมกับเราได้เลยนะครับ

ขอให้โชคดีกับเพลงที่สี่นี้นะครับ
เพลงที่สี่มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลงมา
ขอให้
โชคดีค่ะ
เป็นคู่น้อยไอเป็นคู่น้อยบรรจุไหม
ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าเขาไม่แล
ปิกอัพคันโกโตโยต้ามางามแท้
มาเที่ยวมา
แฟส่งเจ้าทุกเศร้าแลง
มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเศร้าแลง
มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่าง

คุณก็เกลือกลังจับตัวจนหัวแดง
ปิกอัพคันโกโตโยต้ามาขับแซง
ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา
ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา
ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา
ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา
เขามีรถรับส่ง
ชมยงลืมสน
เรา เขามียศมาอวด
เป็นตำรวจร้อยตรีมีดาว
จบในร้อยหมัดหมาดหมาดไม่เบา
ส่วนตัวเราราชภัฏพอกระเทิน

เรียกได้ว่าเพลงนี้แหมแบบว่า
เข้าทางคุณไม้ตลอดเลยนะฮะ
ร้องนี่เหมือนแผ่นเลย

ยอมรับครับผม ผิดเป็นผิด นี่แหละ

ครับมาดูกันนะครับเพลงที่สี่มูลค่าสองหมื่นบาท

คุณไม้ร้องได้หรือร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ได้
ฮะ
ขนาดคุณสรพงษ์ยัง
ยอม ว่าร้องได้เขาจะร้องได้
สองหมื่นบาท
คุณไฟ ร้อง ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้านที่๔ค่ะคุณไม้รับแล้วค่ะตอนนี้สองหมื่นบาท
ดีใจกันเหลือเกินมอเตอร์ไซค์ห้าง นะครับล็อกแสลง
ถูกต้องเลยนะครับเป็นเพลงที่ดังมากสร้างชื่อให้กับเชิดร็อกแสลงนะครับ
แสลงนี่เป็นกลุ่มนักร้องร้องอย่างเดียวไม่ได้เล่นดนตรีนะครับ
มีผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคนนะครับมีแนวเพลงกำหนดเรียกตัวเองว่า
ร็อกอีสานเพลงนี้ก็ได้คุณสัญลักษณ์ดอนศรีเป็นคนแต่งให้นะฮะ
ห้างนี่คือเก่า มอเตอร์ไซค์เก่าคุณไม้นะฮะก็เป็นผู้แข่งขันที่ผ่านมาถึงเพลงที่สี่ เก่า
แล้วก็เป็นผู้แข่งขันที่เขาเรียกว่าข้ามปีค่ะเพราะว่าคุณไม้ได้ข้ามปีแน่นอน
ไปเจอกันอีกทีปีหน้า ดูจากผิวพรรณแล้วตอนนี้ราศีจับมากคุณไม้นะคะ
นะคะมอบให้นะคะเพื่อให้เอาไปทามาครั้งหน้าราศีเศรษฐีจะได้จับผิวผ่องใสนะคะ
บอกบอกแม่ได้ปะ อีแม่อีแม่อย่าฝากไปส่งนะ ฮะบอกได้สิ
แล้วก็วันนี้นะครับสปอนเซอร์ของเรานะครับน่ารักอยู่กับเรามาจนสิ้นปีแล้วก็ปีหน้าก็
อย่าลืม อาทิตย์หน้า ปีหน้า เรามาเจอกันสองวันติดนะครับ
วันติดวันเสาร์และวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นทางช่องสามสิบสองไทยรัฐทีวีแห่งนี้
แล้วมากันโดยกติกาใหม่นะคะเพื่อให้คุณเข้าใกล้เงินล้านได้ง่ายยิ่งขึ้น
วันนี้ใครที่ตอบคำถามได้นะคะสะสมคะแนนก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับ แล้วมาติดตามชมนะครับว่าคุณไม้นะครับจะคว้าเงินล้านจากเราได้หรือเปล่า
ในสัปดาห์หน้านะครับปีหน้าเลยเริ่มกันที่วันเสาร์ห้าโมงเย็นนะครับ
สามารถติดตามความเคลื่อนไหวหรือว่าสมัครเล่นเกมกับพวกเรานะคะ
ง่ายค่ะภาษาไทยร้องได้ให้ล้านแค่นั้นเจอเลยค่ะ
วันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นชุดที่แบบเหมาะสมวัยกับเป๊กที่สุด ใส่แล้วรู้สึกอ่อนเยาว์
แล้วก็เหมาะกับหนังหน้าแล้วก็พังผืดต้นแขนมาก
ด้านขวาหนึ่งแสนด้านซ้ายหนึ่งแสน

วาจาไม่เคยบิดพลิ้วสำหรับคนคนนี้
ผมดูโงเห้งคุณไม้เนี่ยครับปีใหม่นี้ได้ล้านแน่นอนเลย

ไปกดให้พวกเราคนละสามหมื่นก่อนได้ไหมครับ
มาแต่ตัวจะกลับแต่ตัวจะเป็นอะไรไปแล้ว
วัสดีค่ะต่อยไตรภพ ครับ

เออเสียงเพราะ อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ไม่เป็นไร เสียงหวานเสียงหวาน หน่อยหน่อย
อย